ความเคลื่อนไหวทางการเมืองไทยในช่วงเวลานี้นะครับ
การเมืองที่ดูเหมือนว่ามีประเด็นร้อนแรงที่สุด

เพราะว่ากำลังเข้าสู่วาระการเลือกตั้งหัวหน้าพักคนใหม่นะครับ
มีแกนนำพักประชาธิปัตย์หลายคนที่เสนอตัวขึ้นมาชิงเก้าอี้นี้
แข่งกับนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักคนปัจจุบัน

ดูท่าว่าการนำทัพสู้ศึกเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงของพรรคประชาธิปัตย์
ซึ่งมีนายอภิษฎเวชชาชีวะเป็นหัวหน้าพักในขณะนี้
และถูกคาดหมายว่าจะมานั่งเป็นหัวหน้าพักอีกสมัย

เพราะมีอดีตคนกันเองของพักอย่างนายอลงกรพลบุตร
ที่เคยออกจากพักและไปรับตำแหน่งรองประธานสปทในแม่น้ำห้าสาย
ประกาศจะลงชิงเก้าอี้หัวหน้าพักด้วย
งานนี้จึงถูกมองว่าคอสชส่งคนมาชิงการนำในพรรคประชาธิปัตย์
เพื่อความราบรื่นทางการเมืองในอนาคตหรือไม่
เพราะการเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
หลังการเลือกตั้งยังจำเป็นต้องมีพรรคประชาธิปัตย์คอยสนับสนุน
ขณะที่ท่าทีของนายอภิษฎเวลานี้เป็นไปในทิศทางตรงกันข้าม
ไม่เคยเข้าไปพบใครเป็นการส่วนตัว ไม่ว่าจะบิ๊กคนไหนก็ตาม
เพราะผมรู้ดีว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องตอบสังคมให้ได้
แล้วต้องมองตาทุกคนแล้วพูดได้อย่างเต็มปาก
เขาจะเข้าใจเราอย่างไรเป็นเรื่องของจิตใจแต่ละคน
แต่ผมมีความจริงที่จะยืนยัน
ไปถามได้เลยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ผมเคยไปหาที่บ้านไหม
ความชัดเจนของการเลือกตั้งใกล้เข้ามา ก็มีสมาชิก มีอดีตสสบ้าง
สาขาพักบ้าง ก็มาขอให้กลับไปพรรคประชาธิปัตย์
แล้วในที่สุดก็อ้าว ลองดูนะ ผมจะไม่ปฏิเสธ
แล้วเมื่อข่าวปรากฏออกมาเนี่ยผมก็ออกมาบอกว่ามันก็มีการมาพูด
ชักชวนทาบทามแต่ผมก็มีมีต้องการเวลาที่จะตัดสินใจ
แต่ว่าระหว่างนี้เนี่ย ผมขอเสนอกฎเหล็กห้าข้อ
ซึ่งถ้าหากว่าสมาชิกร่วมแรงร่วมใจเห็นด้วย
นะครับมันก็เป็นกระบวนการประชาธิปไตย
สำหรับผู้ที่สนใจนะครับ
ซึ่งก็อาจจะมีหลายคน
ถ้าเกิดเป็นคนที่จะกลับเข้ามา

ปกติแล้วก็จะต้องมีเกณฑ์ที่สูงกว่า

จะเป็นอุปสรรคสำหรับคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ
แม้เหตุผลที่นายอลงกรจะบอกว่าการตัดสินใจเสนอตัวเข้าชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรค
เพื่อต้องการเห็นการปฏิรูปหรือจากเหตุผลใดก็ตาม
แต่ก็ได้สร้างแรงกระเพื่อมภายในพักได้ไม่น้อย
จนทำให้คนในพักตั้งแต่ระดับแกนนำลงมาจนถึงสมาชิก
ประสานเสียงว่ายังสนับสนุนนายอภิษฎต่อ
รวมถึงด่านสำคัญอย่างในชวนหลีกภัยที่หนุนนายอภิษฎมาตั้งแต่ต้น
แต่ที่ไม่สามารถประมาทได้ก็ตรงอาจจะมีเงื่อนไขใหม่เป็นตัวสอดแทรกขึ้นมาได้ตลอด
ดังจะเห็นได้จากประวัติศาสตร์การเมืองภายในพรรคประชาธิปัตย์
ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถาบันการเมืองยากที่ใครจะสั่งซ้ายหันขวาหันได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน